คุณผู้ชมค่ะคดีนี้เกิดขึ้นเพราะมันมีอุบัติเหตุตามมานะคะ
มันสาเหตุมันเกิดจากอุบัติเหตุเราก็เลยต้องตามกันต่อให้
เพราะเราไม่อยากให้คุณผู้ชมรู้สึกแย่ไปกว่านี้
โดยเฉพาะสังคมที่มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะกฎหมายเนี่ย
มีไว้บังคับใช้กับคนจนเท่านั้นใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะสักประมาณตีสี่ของวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมารถหรูปอเช่สีขาวคันนี้แหละค่ะ
ขับรถเสียหลักข้ามเลนไปพุ่งชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์
ปรากฏว่าเจ็บหนึ่งตายหนึ่งแล้วสิ่งที่สังคมตั้งคำถาม
แล้วก็ญาติของผู้ตายตั้งคำถามคือเหตุฉะไหน
ตำรวจในท้องที่จุดเกิดเหตุที่รับผิดชอบ
คุณไม่เรียกผู้ชายคนนี้มาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เพราะอะไรเพราะชาวบ้านชาวช่องที่เขาอยู่บริเวณนั้น
เขาให้ข้อมูลเป็นชุดเดียวกันเลยบอกว่าโอ้โหคุณคะ
กลิ่นเหล้าเนี่ยหึงเลยเดินโซซัสโซเซแล้วพยายามที่จะโทรตามเพื่อน
ให้พาไปที่เซเว่นไม่ได้มาดูดำดูแดงคนตายคนเจ็บแม้แต่น้อยเลยนะคะ
คนรวยแต่แรงน้ำใจคุณผู้ชมดูหมายเลขทะเบียนให้ชัดนะคะ
คนที่บาดเจ็บสาหัสเลยเนี่ยคือคนขี่ผู้ชายชื่อว่า
นายวริสศรีลาชัยมณีกุลอายุสามสิบเอ็ดปี
ส่วนแฟนสาวของเขาชื่อว่านางสาวอันทิกาทูลไทยสงฆ
อายุยี่สิบสี่ปีซ้อนท้ายตอนแรกได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคนขับรถเก๋งปอเช่แฟนสาวก็เดินทางมาที่วัด
ที่ประกอบพิธีศพของฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนะคะคือวัดอเงินย่านสายไหมค่ะ
มาแบบนี้ค่ะมาขอขมาศพนะคะขอขมาศพนางสาวอันทิกา
แต่ตอนนั้นไม่มีการเจรจาเรื่องของค่าทำขวัญ
หรือเรื่องของการดำเนินคดีวันนี้ค่ะครอบครัวครอบครัวของผู้ตายเนี่ย
บอกว่าได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณ
บริเวณจุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุก็คือบนถนนหลักหก
ตำบลหลักหกอำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะ พ่อของผู้เสียชีวิตก็คือคุณธนกฤษ
ธัญธนพัฒน์บอกว่าขณะนี้คนขับรถปอเช่ยังไม่มีการติดต่อมาพูดคุย
เยียวยาครอบครัวมีมางานศพเมื่อวานนี้
แล้วก็ให้เงินช่วยเหลือเบื้องต้นหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งที่จริงเขาบอกว่าตัวเขาเองนะหมายถึงคุณพ่อ
ไม่ได้ต้องการเงินอะไรมากมายแค่อยากจะถามว่าทำไมล่ะ
ทำไมตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคุณไม่ลงมาดูเขาคุณไม่ลงมาช่วยเขา
แล้วถ้าเกิดว่าคุณมาดูเนี่ยแล้วนำตัวลูกสาวเขาส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ลูกเขาอาจจะรอดไงเขาไม่ได้ต้องการเงินเพื่อแลกกับชีวิตลูกเขานะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความค่ะตอนนี้คุณพ่อบอกว่าสอบถามไปที่ตำรวจแล้ว
ว่าคนขับรถปอเช่ได้มีการดื่มแอลกอฮอลจริงหรือไม่อย่างไร
ได้มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าไม่ได้มีการตรวจเพราะคิดว่าคนขับไม่ได้ดื่มเหล้ามา
รวมถึงตอนที่ตำรวจสอบสวนคนขับรถปอเช่เขาก็ ไม่ได้เข้าไปฟัง
เพราะทางตำรวจบอกว่าขอคุยกับฝั่งคนขับรถปอเช่ก่อน
ถึงตัวคุณพ่อไม่ได้เข้าไปฟังด้วยนะคะ
ทั้งที่ตอนแรกบอกจะให้เข้าไปฟังตอนนี้เนี่ยคือคุณพ่อบอกว่ากังวลมากเลย
กลัวว่าคดีมันจะไม่คืบก็ต้องยอมรับว่าคนขับรถระดับนี้ได้

แล้วคุณพ่อบอกว่าตอนที่ไปคุยกันที่โรงพัก
มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่เชิญคุณพ่อเข้าไปคุยด้วย
มีการปิดห้องคุยกันระหว่างคนขับรถปอเช่ตำรวจแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะ

ฟังเสียงคุณพ่อกันหน่อยค่ะ จริงผมผมไม่ได้หวังจากเงินที่ลูกผมเสียชีวิต
ผมหวังให้เขาช่วยเหลือลูกผมตรงนี้ก่อน ลูกผมไปไม่มีโรงพยาบาลรับเลย ไม่มีคนรับผิดชอบ ไม่
มีคนคนดูแลถ้างั้นลูกผมอาจจะรอดก็ได้ นี่ไงคุณพ่อบอกว่าไม่ได้ต้องการเงินต้องการชีวิตลูกสาวนะคะ
แล้วก็คุณล่าสุดค่ะ
มีรายงานข่าวนะคะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
คนขับรถปอเช่คันนี้เดินทางมาที่โรงพักในท้องที่ที่เกิดเหตุ

มอบเงินเยียวยาเบื้องต้นให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บแล้ว
จากนั้นตำรวจก็จะมีการสอบปากคำคนขับรถปอเช่
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ